เกิดเหตุไฟไหม้โรงงานค้าไม้
ซึ่งตัวไอ้ตัวโรงงานไม้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเชื้อเพลิงชั้นดี
แล้วก็ไหม้วอดทั้งโรงงานเลย
มูลค่าความเสียหายมหาศาลมากกว่าสองล้านบาท
แล้วก็เห็นบอกว่ามีรถยนต์เสียหายจากการถูกไฟคลอกเนี่ยสองคันนะคะ

มอเตอร์ไซค์อีกสามคันก็ถูกไฟไหม้ทั้งหมดค่ะ
แล้วก็พื้นที่จุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ใกล้ชุมชนด้วยนะคะ
นี่คือภาพนาทีที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงมีการเร่งดับไฟที่กำลังโหมลุกไหม้
ภายในโรงงานเจ๊นอมค้าไม้พื้นที่บ้านนาวัง
ตำบลหนองปลาไหลบางละมุงชนบุรีค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนสี่โมงครึ่ง
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงโอ้โหต้องระดมกำลังหลายคนนี่ดูสิ
เปลวควันไฟโอ้โหลุกโหมแบบนี้ค่ะฝุ่นพิษด้วย
นำรถดับเพลิงกว่าสิบคันนะคะเข้าฉีดน้ำเพื่อควบคุมเพลิง
แล้วก็เห็นบอกว่าตัวโรงงานนี้เป็นโรงงานรับซื้อไม้พาเลท
แล้วก็ตั้งอยู่บนพื้นที่กว่าสองไร่นะคะ
ไฟกำลังลุกไหม้ควันไฟพวยพุ่งเต็มบริเวณแบบนี้แหละค่ะ
แล้วก็เป็นเชื้อเพลิงชั้นดีเลย
ลุกลามจนกระทั่งรถยนต์เสียหายสองคัน
มอเตอร์ไซค์โดนไฟไหม้อีกสองสามคันอีกสามคัน

ใช้เวลาควบคุมเพลิงกว่าสองชั่วโมงนะคะ

ทีนี้จากการสอบถามตัวลูกสาวโรงงานวัย ยี่สิบหก ปี

เธอออกไปทำธุระข้างนอกไม่ถึงห้านาทีค่ะคุณผู้ชม
แม่โทรศัพท์มาบอกบอกว่าโรงงานไฟไหม้กลับมาดูหน่อย
ปรากฏว่าลูกสาวขับรถบึ่งกลับมาดู

ไฟลุกไหม้โหมทั้งโรงงานเสียหายกว่า สอง ล้านบาทนะคะ
ขณะที่คนงานในโรงงานไม้ติดกัน

มองไปเห็นไอ้ตัวคูกลุ่มควันดำอะมันโพยพุ่งขึ้นมานะคะ
ตอนนั้นคือไม่คิดว่าเพลิงจะลุกไหม้ขนาดนี้พยายามที่จะเข้ามาฉีดสกัดต้นเพลิงไว้แล้ว
แต่ไม่สามารถควบคุมได้เพราะว่าไฟมันลุกลามอย่างรวดเร็ว
อย่างไรก็ตามหลังจากนี้ตำรวจก็คงจะตรวจสอบต่อไป
แต่เบื้องต้นสันนิษฐานว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรค่ะ